บอกว่าเหตุผลที่ยุติบทบาทการทำหน้าที่หัวหน้าทีมผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
เพราะอะไรในวันที่ทุกคนดีใจทุกคนลายล้อมหมดเลย
แต่พอเสียใจหันไปข้างๆน้อยเหลือเกินที่จะเจอคนคอยให้กำลังใจ
นี้พี่ยังทำฟุตบอลอยู่ วันนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ออกไปไหนนะ ครับ
เพราะอะไรไหนก็มันไม่ได้ไปบอลโลกอยู่แล้ว

ต้องขอโทษนะครับที่ไม่สามารถ
อย่างแรกคือไม่สามารถที่จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกได้

เพราะเด็กของเรากำลังเขาเรียกว่าบ่มเพาะบ่มประสบการณ์อยู่ นะครับ
ซึ่ง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กของเราก็จะมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ
แต่เท่ามาฟังดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยความต้องการ มันสูงเกินไป
วินาทีนั้นคือคือตัดสินใจแน่วแน่แล้วใช่ไหมครับว่า
คือจริงๆไม่ได้ ไม่มีในความคิดเลยที่จะลาออก
เพราะอะไรเพราะรับปากน้องๆไว้แล้วว่า เราจะต้องไปให้ให้จบบอลโลกนะ ครับ
ครับ ครับ คือห่วงน้องๆว่าจะไปต่อยังไงแค่นั้นเองนะครับ
แต่มานั่งคิดทบทวนแล้วว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยถูกต้องแล้วไม่ผิดแล้ว
แต่วันนี้เนี่ยฟุตบอลเนี่ยแฟนบอลไม่ได้คิดเหมือนเรา
หรือคนอื่นไม่ได้คิดเหมือนเรา ผู้บริหารไม่ได้คิดเหมือนเรา
คิดผลอย่างเดียว โดยที่ไม่มีการประเมิน ครับ
แล้วเราก็มานั่งดูว่าคนที่จะประเมินเราก็คือสมาคม
ก็คือสภากรรมการท่านนายกเอง
ถ้าเราประเมินแล้วเนี่ยถ้า เราคิดว่าเราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย นะ

เวลาเราจะไปบอลโลกเราต้องไปทั้งประเทศ ครับ
เวลาล้มเราต้องค่อยค่อยดึงหลอมกลับมา ไปด้วยกัน

แต่วันนี้เวลาล้มพี่มองแล้วว่ามันมันไม่มีใครเลยนี่

ก็เลยทำให้ตัดสินใจที่จะออกมาตรงนี้
ครับหรือว่าอะเรายังอยู่แค่อาเซียนเหมือนที่บางคนอาจจะ
ครับ ใครที่คิดว่าง่ายลองมาทำดู
แล้วถ้าไม่ได้แชมป์กลับมาแล้ว เดี๋ยวดูเดือนเดือนเมษเดือนสิงหาเนี่ยเดี๋ยวดู ครับ ครับ
มันไม่ได้ง่ายแต่เด็กทุกคนรวมใจกันสู้เราถึงผ่านมาได้
ตอนนี้สมาคมไม่ต้องทำอะไรก็ได้เล่นเอเชียนคัพแล้ว
เพราะเด็กชุดนี้เขาทำไว้ให้แล้ว แต่สิ่งที่คุณจะทำล่ะ อืม
หลังจากนี้คืออะไร แต่พี่ก็มานั่งดูแล้วว่าวันนี้สิ่งที่คุณจะทำพี่ยังไม่เห็น ครับ
เพราะว่าพี่นั่งคุยกับพี่เฮงก่อนกลับมาจาก ญี่ปุ่น ครับ
แต่วันนี้พี่เทงประธานเทคนิค แสดงว่าเป็นเสือกระดาษ เป็นเสือกระดาษ
เพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้มีอำนาจในการทำอะไรเลยในวงการในในในเยาวชน

เตรียมรับมือกับการลาออกของตัวเองเลย

อยากจะเห็นบอลไทยไปบอลโลก นะ ก็ ครับ อืม

มีคน เดียวคือเฮียงวนนะ ฉะนั้นพี่ก็ต้องไป ศึกษา อบรมบ่มความรู้ ครับ ครับ ครับ
บางคนก็ถามว่าพี่โก้อบรมโปรไลเซนส์เพื่อที่จะไปคุมทีมได้ทั่วโลกนะ
จะไปไหนมั่ง จะไปเวียดนามไหมจะไปอินโดไหมจะไปโน่นนี่ นั่นไหมบอกว่า ไปไหมครับพี่
พี่ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยพี่อบรมโปรเซนมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาพัฒนาเยาวชน
ทีมชาติไทยอาจจะไม่ได้ไปบอลโลก แต่วันนี้ ทีมชาติไทยได้สร้าง แรงจูงใจให้กับเด็กทั่วทั่วประเทศ ครับ
คิดว่าโค้ชคนต่อไปของทีมชาติไทยต้องเป็นคนไทยหรือเป็นต่างชาติในมุมมองของพี่โก้
พี่ว่าได้ทั้งสองอย่างแหละ วันนี้เนี่ยมีนักเตะมีโค้ชโค้ชทีมชาติไทยคนไหนล่ะ คนไทยคนไหนล่ะที่ที่กล้าเดินเข้าไป
แต่ถ้าโค้ชต่างชาติ ก็เป็นแค่ ซื้อเวลา นะเพราะอะไรไหนๆก็มันไม่ได้ไปบอลโลกอยู่แล้ว
เอามาถ้าดีก็เซ็นต่อถ้าไม่ดีก็กลับบ้านใครบ้านมัน
ตอบทุกคำถามเลยทีเดียวนะครับ